ดูภาพเหตุการณ์ที่ญาติของผู้เสียหายเอาออกมา

เขาบอกว่าถูกกำนันยกพวกมารุมทำร้าย
สลบคาที่ปอดแตกหัวแตก
โอ้โหเลือดนี่หืดท่วมตัว
คุณผู้ชมมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์นี้ก่อนครับ
ไม่ไหวกันแล้ว
คนเมาพี่คนเมา ถ่ายวิดีโอไปเลย คนเมาพี่ถ่ายไปเลย มาเลย ไป ห้ามมันดิห้ามมัน ห้ามมันดิ

กรุงใจดีอายุสี่สิบหกปี
พอโดนรุมแบบนี้สลบไปเลยสลบไปแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะฮะ
หัวก็แตกใบหน้าแตกเย็บเกือบยี่สิบเข็มตาสองข้างปิดเลยบวมจนปิด
อวัยวะข้างในถูกทำร้ายจนปอดแตกคุณผู้ชมไม่รู้กระทืบยังไง
อาการสาหัสเลยนะฮะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสอบถามเบื้องต้น
ไม่มีกำหนดว่าจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่อาการหนักมาก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นที่หน้าบ้านกำนันดงคำเผือก
ประมาณห้าโมงเย็นของวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตำบลวังตะแบกอำเภอพรานกระต่ายกำแพงเพชร
ป่ากล้วยเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านกำนัน นะครับทีนี้พี่สาวของคนเจ็บ ค่ะ
ชื่อว่าคุณนริรัตน์บอกว่าน้องชายในกรุงเนี่ยคือน้องชาย
รุมทำร้ายขนาดล้มลงแล้วก็ยังโดนเตะ
โดนกระทืบซ้ำแบบนั้นกำนันดงอะใช้อาวุธปืนตบที่หัวจนหัวแตกยับ
นะฮะมีหนำซ้ำยังเอาปืนเนี่ยนะฮะขู่อีกยิงขู่หลายนัด
แต่ไม่ได้ยิงโดนนะแต่ยิงขู่แล้วดูสภาพน้องเขาสิเนี่ยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมนะฮะในกรุงโดนทำร้ายจนสลบคาที่ครับ
หลังเกิดเหตุกำนันยังมีการโพสต์ข้อความในไลน์
แล้วก็เป็นการท้าทายอันนี้เป็นข้อมูลที่พี่สาวคนเจ็บบอกเรามานะครับ
ทีนี้เนี่ยเพื่อนของในกรุงชื่อว่านายคำรณก็บอกบอกว่า
ตอนแรกจริงแล้วเขามีเรื่องกันในวัดก่อนเพื่อนเพื่อนก็ช่วยห้าม
ช่วยแยกห้ามปรามในกรุงและพากลับบ้าน บ้านในกรุงกับบ้านกำนันอยู่ใกล้กัน
ต้องผ่านบ้านกำนันก่อนจะถึงบ้านในกรุง นะฮะแต่ถูกกำนันดักตีและกำนันก็ยิงปืนลงพื้นเป็นการข่มขู่
ครั้งนี้เพื่อนก็เลยพาในกรุงกลับมาแต่ในกรุงไม่ยอมกลับ
สุดท้ายย้อนกลับไปที่บ้านกำนันก็เลยโดนตีจนสภาพอย่างที่เห็นคุณผู้ชม
นี่ฮะเนี่ยก็เป็นโพสต์ที่เขาโพสต์ท้าทายกันไป
ขณะที่อีกด้านนะครับเราให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
ไปถามกำนันแล้วกันคนที่โดนพาดพิงแล้วก็คนในคลิป
ดงกำนันตำบลวังตะแบกบอกว่าตัวเขากับหลานเนี่ยไปเที่ยว
ตรงจุดที่เกิดเหตุตอนแรกเนี่ยซึ่งหลานเนี่ยได้พาแฟนไปสวัสดีเพื่อน
แต่ไปโดนฝั่งคู่กรณีเนี่ยซึ่งอยู่บนรถกระบาดเนี่ยเตะเข้าให้อย่างจัง
ก็เลยเข้าไปห้ามเออทำไมถึงมาตรงมาเตะแบบนี้
นะฮะแล้วก็มีปากเสียงกันซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากมีเรื่อง
ก็เลยชวนหลานกลับมานั่งดื่มที่บ้านแต่คู่กรณีตามมาที่บ้าน
อันนี้ตรงกันกับที่เพื่อนของคนเจ็บบอกว่าในกรุงไปหาเขาที่บ้าน
แล้วในมือของในกรุงเหมือนกับมีน้ำแข็งมีเหล้ามีโซดามา
แล้วก็เหมือนเอาถุงมาฟาดใส่เขาด้วยความที่เขาก็โมโห
ก็เลยมีการชกต่อยกันแล้วก็ลุมตามคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วยืนยันว่าไม่ได้เอาปืนตบนะแล้วก็ไม่ได้เอาปืนยิงด้วย
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ตรงกันกับที่ฝั่งของคนเจ็บเขาเล่าเหมือนกัน
ฟังเสียงกำนันหน่อยนะครับ น้ำแข็งมือข้างนึง อีกข้างนึง
ถือเหล้าสุดา ฟาดผม ฟาดผมเลย ไม่สนใจแล้ว
มันก็พอฟาดปุ๊บผมก็หลบแล้วก็เอาขวดเหล้าอีกฟาด
เราก็ เลยโมโหก็ต่อยกัน ต่อยก็สู้ไม่ไหว
เขายังหนุ่มกว่าเนอะ แล้วก็ดีก็หลานเห็นว่าแย่
แล้วก็วิ่งไปช่วยกันที่ว่าเหมือนลุมมาแหละ
จริงนะผมไม่ได้มีเรื่องเขานะเขามีเรื่องกัน
อ่ามึงอะไรถึงลอกกูตัวตัวอันนี้ก็บอกเอ้า
ตัวตัวก็ตัวตัวเขาก็มาผมก็บอกเขาห้ามผม
กำนันจะไปยุ่งปล่อยมันพี่สาวกันนะ มันไม่ให้มันต่อยตัวตัวไปเลย
ก็นั่งมันก็ตีกันนั่นแหละ โอ้โหแต่สภาพสองฝั่งนี้แตกต่างกัน
อย่างชัดเจนสภาพของกำนันก็เหมือนไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไร
แต่สภาพในกรุงนี่โอ้โหหนักมากนะฮะตอนนี้ยังอาการไม่ดีขึ้นเลยครับ

ตำรวจเองก็ลงพื้นที่ไปหารักฐานเพิ่มเติม
และไปดูขวดเก้าอี้แล้วก็รอยเลือดต่าง
รวมทั้งตามข้อมูลคือมีการยิงปืนขู่
มันจะมีปอกกระสุนวิถีกระสุนอยู่หรือเปล่า

แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเรียกใครมาสอบส่วนเพิ่มเติมอะไรนะครับ